ตอนนี้ก็เรียกว่าอัปเดตแล้วก็ออกฟีเจอร์
ในเรื่องของการที่มีการแจ้งเตือนเรื่องของการแคปหน้าจอ
ให้ผู้ที่เป็นเจ้าของภาพได้รับทราบแล้ว
ว่าใครแคปหน้าจอเพื่อที่จะเอาไปทำอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าหลายคนให้ความสนใจแล้วก็สงสัยเตือนเข้ามาอย่างไร
ดังนั้นเราให้คุณจิรภาสุริสุขนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงข้อชี้แจงนี้นะครับ

อัปเดตฟีเจอร์ใหม่หลายฟีเจอร์
โดยฟีเจอร์ที่หลายคนให้ความสนใจคือระบบแจ้งเตือนคนแคปหน้าจอ
แต่จะแจ้งเตือนเฉพาะรูปภาพหรือวิดีโอที่ส่งมาทางกล่องข้อความเท่านั้นค่ะ
หรือการส่งภาพและวิดีโอที่หายไปนั่นเองค่ะ
แค่ผู้ใช้งานเปิดแอปและเลื่อนไปทางซ้าย
จากนั้นถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอ ตกแต่งภาพและกดสัญลักษณ์ลูกศร
เลือกรายชื่อหรือกลุ่มเพื่อนที่ต้องการส่งไปยังกล่องข้อความ
หากเพื่อนเปิดดูรูปภาพและวิดีโอนั้นก็จะหายไปทันทีหลังดูเสร็จค่ะ
แต่ถ้าแคปไว้ทัน ระบบจะส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังเจ้าของภาพนั่นเองค่ะ
ซึ่งฟีเจอร์นี้จะไม่แจ้งเตือนกรณีที่มีคนแคปหน้าจอรูปภาพหรือวิดีโอ
ฟีเจอร์สำหรับแชร์รูปภาพและวิดีโอภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนลบอัตโนมัติ
แต่จะไปเพิ่มเป็นฟีเจอร์การแชร์ภาพทันทีที่มีการแคปหน้าจอ
ภาพหรือวิดีโอในหน้าไทม์ไลน์เพื่อแชร์ไปยังโซเชียลอื่นๆค่ะ
ซึ่งฟีเจอร์นี้จะค่อยๆทยอยอัปเดตให้กับผู้ใช้งานต่อไป
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน